มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เรื่องราวไม่เชื่ออย่ารบหลู่ของเราวันนี้ครับ

แล้วก็ได้ของแถมเป็นเจ้าที่ผู้หญิง
บอกว่าหูสวยเหลือเกิน
เราสองคนนะฮะเคยไปบ้านของเขากันมาแล้วนะครับ
ในบ้านเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากนะฮะ
ทั้งพระพุทธรูปนะฮะสารพระพิคเนธนะฮะ

เครื่องรางของขลังมากมายมีพ่อแก่ด้วย
ซึ่งทุกมุมในบ้านของเขาครับถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยทุกอย่าง
ทิศนอนปกติเราจะต้องหันหัวไปทางทิศตะวันออกทิศเหนือ
แต่นี่ให้หันหัวไปทางทิศตะวันตก

เคยไปของานของเงินกับเจ้าที่

ก็ได้ทั้งงานแล้วก็ได้ทั้งเงินเลยนะครับ

เชิญครับคุณ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

ไม่น่าจะแบบว่าเชื่อเรื่องสิ่งเหล่านี้

ปีที่สองครับพี่หนุ่มฮะ ปีที่สองแล้วเห็นว่าราคาบ้านเนี่ยสิบล้าน เกือบสิบล้าน เกือบฮะ ซื้อมาอยู่ที่ประมาณเก้าหน่อยๆครับพี่หนุ่ม อืม ตอนนั้นอาชีพหลักคือตะเวนดูบ้าน หาที่ เยอะมาก
เนี่ยมันก็เป็นโครงการดีๆแล้วก็ในหมู่บ้านเนี่ย

แต่สิ่งที่พี่แบบพอซื้อเสร็จแล้วเนี่ย

ทำไมถึงมาซื้อบ้านบ้านหลังนี้
แล้วที่สำคัญคือพอพี่ไปสืบมาเนี่ย

ก็จะเป็นหมู่บ้านที่แบบขายไม่ค่อยออก

มันก็กลายเป็นหมู่บ้านที่แบบห้าสิบหลังคาเรือน

เพราะตอนแรกที่แม่กับน้องมาดูเนี่ย

ทั้งที่ก็ยังไม่มีคนมาจองเยอะนะ
ถูกต้อง หรือไม่ก็อาจจะแบบมีมาจองเสร็จ

หรือบางคนเนี่ยมาซื้อเสร็จแล้วอยู่ไม่ได้

อย่างข้างบ้านพี่เช้าเนี่ยทั้งแถบเลยเนี่ย

แล้วในที่สุดพี่ไปถามมาไหมฮะว่าทำไมที่ตรงนี้
ถึงไม่มีใครอยู่กันได้เลยเพราะอะไร

เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยห่วงมาก

ยังไม่ทันแบ่งกับลูกกับญาติกับน้องกับลูก

วิญญาณแกก็เลยห่วงที่ ก็เลย

วันที่ไปซื้อเนี่ยไปดูก่อน
เปิดประตูที่ด้านล่าง

มาแบบเข้ามาแบบเย็นแบบป๊าบเย็น

เฮ้ยที่นี่มันอากาศดีว่ะ

เปิดมาปุ๊บมีลมเข้ามาแบบเย็นสบาย
แล้วก็เลยบอกแม่ว่าแม่หลังนี้แบบ
ลมมันดีนะถ่ายเทดีนะ

ใช่อันนี้มันก็เย็นดีอะเอาหลังนี้เถอะ

แต่ก่อนที่จะเซ็นสัญญาซื้อ

เพราะบ้านหลังนี้พี่เช้าพามาดูสองคน

อาจารย์ท่านได้ท่านมาเสร็จปุ๊บท่านก็มากาง เข็มทิศของเขา เข็มทิศ
เขาจะมีเข็มทิศของเขาเสร็จแล้วเขาก็เหมือนกับเหมือนอาจารย์เขาเห็นอะไรอะแต่เขาไม่ยอมบอกผม
แล้วเขาก็บอกว่าชาวถ้าอยู่ที่เนี่ยต้องทำดีๆเพราะว่าตรงเนี้ยเป็นที่เก่าแล้วมีเจ้าที่ด้วย
แล้วพอหลังจากนั้นเขาก็เอาวันเดือนปีเกิดพี่ไปเอาธาตุของพี่ไปเอาปีนักศัตริย์ของพี่ไป
ไปดูเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็บอกว่าตรงไหนต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง
ซึ่ง พี่เช้าเนี่ย ไม่เคยเกิดมาไม่เคยนอนหันหัวไปทางทิศตะวันตก
เหมือนกันไม่มีใครเลือกที่จะหันไปทางทิศตะวันตกเพราะเราเชื่อว่าเป็นที่คนตาย
พี่ก็เลยรู้สึกเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านหลังนี้ มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตพี่
แต่ละอย่างคือที่เรารู้มาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบหนึ่งคือเป็นที่เก่า
สองคือมีเจ้าที่นะสามก็คือต้องหันหัวไปทางทิศตะวันตก
ถ้าเป็นใครเนี่ยซื้อบ้านหลักประมาณเก้าล้านเนี่ยต้องปวดหัวแล้ว

เพราะว่ามันเหมือนกับเงินทั้งชีวิตอะ
หลังจากที่รู้จากอาจารย์มณฑลมดดำพี่ขับรถแล้วร้องไห้ตลอดเวลา

เหมือนกับเราตัดสินใจผิดอะพี่หนุ่ม เหมือนกับ เฮ้ยแล้วเราอยู่แล้วเราจะดีไหมอะ
ชีวิตเรามันจะหมดเลยหรือเปล่า

ผมก็เลยตัดสินใจบอกว่า ไม่เป็นไรไหนเราตัดสินใจซื้อแล้ว
แม่ก็ชอบหลังนี้ เราก็เลือกหลังนี้ ขออยู่ที่นี่แหละ
ก็เลยบอกเจ้าที่เจ้าทาง ว่าลูกช้าง ตัดสินใจซื้อที่นี่แล้วนะ
ขอให้ลูกช้างอยู่อย่างมีความสุขขอให้เจ้าที่เจ้าทางดูแลผมด้วย
แต่เห็นบอกว่ามีคนเอาพวงมาลัยไปแขวนไว้หน้าบ้านกันด้วย
ใช่พอวันที่ตอนเริ่มทำบ้านเนี่ยผมก็ตะเวนเข้าไปดูเพราะช่างเขาจะมาทำ
พอไปวันรุ่งขึ้นปุ๊บมีพวงมาลัยมาแขวนไว้ข้างหน้าประตู
ก็คือคนในหมู่บ้านแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นใครเขาบอกว่าเห็นเจ้าที่ในบ้าน
เป็นผู้หญิงแล้วก็เดินไปเดินมาเดินไปเดินมา
ซึ่งตอนที่ผมเนี่ยทำบ้านเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีน้องมาหาที่บ้าน
ใครที่มาครั้งแรกส่วนใหญ่จะเจอ
ทีนี้ณวันนั้นเนี่ยคุณตกลงว่าคุณจะอยู่บ้านหลังนั้นแล้ว
เพราะว่าสินแสคนหนึ่งมาดูแล้วบอกไม่ดี นู่นนี่นั่นคุณร้องไห้

ใช่แต่ก่อนอื่นที่เอาอาจารย์อีกคนมาดูเนี่ยอาจารย์มณฑลได้บอกว่า
ชาวที่นี่ต้องมีพระพิคเนธ แล้วเขาก็เอาเข็มทิศมามาวัด
มาวัดวัดวัดวัดวัดเสร็จปุ๊บออกมาหน้าบ้านปุ๊บเขาชี้มาทางมุมด้านซ้ายมือ
บอกชาวต้องเป็นที่นี่เท่านั้นที่จะตั้งสารพระพิคเนธ
โอเคผมก็รับฟังอาจารย์มาแล้วก็จดจดจดจดเสร็จปุ๊บ
จากนั้นเนี่ย ก็เลยรู้สึกว่าอาจารย์เขาดูไม่เคลียร์
เหมือนกับเราเชื่อเขาแค่ครึ่งเดียว ก็เลยไปเอาอาจารย์อีกหนึ่งคนมา
ซึ่งอาจารย์คนนี้ผมนับถือจนถึงทุกวันนี้คืออาจารย์เชียง

ถูกต้องอาจารย์ปานวิทย์ซึ่งอาจารย์คนนี้เป็นคนที่ทำให้ผมเนี่ย
กระจ่างกับบ้านหลังนี้ทุกอย่าง ยังไง
วันแรกที่แกไปดูฮวงจุ้ยให้ผมผมยังไม่ถึงบ้านอาจารย์ถึงก่อน
อาจารย์แกไม่พูดพร่ำทำเพลง เดินไปพร้อมกับลูกศิษย์เข้าไปในบ้าน
ก่อนที่ผมจะถึงอีกแล้วมี อาการแบบ โอเคเหมือนเขาดมหาแบบเหมือนหนูอะ ฮะพี่หนุ่ม อืม อืม
ดมหาปุ๊บปุ๊บเสร็จถ้าตรงไหนที่มันไม่ดีเขาจะหยุดดม
แล้วเขาบอกว่าชาวตรงนี้ต้องแก้แบบนี้แล้วเจ้าที่ที่บ้านนี้เป็นผู้หญิง
ก็ตรงกับที่เขาบอก ตรงมากที่บ้านนี้หลังนี้เป็นผู้หญิงแล้วสวยมากเขาบอก
พี่ก็อยากเจอแต่พี่ก็ยังไม่เจอเจ้าที่ทุกวันนี้ ถูกต้อง จนถึงทุกวันนี้
ต่อไปอาจารย์เชียงบอกเป็นเจ้าที่ผู้หญิงแล้วมีอะไรอีก
เขาเข้าบ้านมาปุ๊บ เขาบอกว่าชาว เจ้าที่บ้านหลังนี้ต้องอยู่กลางบ้าน
ดำเข้าไปบ้านพี่สังเกตไหมเปิดประตูไปเจอเลย

ซึ่งมันเป็นตรงกลางบ้านพอดีอาจารย์บอกต้องอยู่ตรงนี้เท่านั้นถึงจะดีที่สุด

หลังจากนั้นอาจารย์ก็เดินขึ้นมาชั้นสองเข้ามาที่ห้องนอน
เขาบอกชาวทิศหันไปทางทิศใต้ไม่ถูกอยู่แล้วจะไม่ดีร้อน
อยู่แล้วจะมีแต่เรื่อง ให้หันมาทาง ทิศด้านตะวันตก ซึ่งตรงกับอาจารย์มณฑล
ผมก็เลยถามอาจารย์เชียงว่าอาจารย์เชียงครับแล้วนอนตะวันตกมันจะดีไหม

อาจารย์บอกว่ามันอยู่ที่ที่บ้านตรงนั้นกับเจ้าของบ้านหันไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
อยู่แล้วดีอยู่แล้วรวยแล้วที่สำคัญคือ ที่ชาวอยู่ตรงนี้ถ้าทำดีๆแล้ว
หลังข้างหลังก็เป็นของชาว

เขาบอกว่าถ้าชาวชอบนะจะตัดสินใจซื้ออีกหลังนึงข้างหลังเลย
เพราะว่าเป็นดวงเดียวกับชาวแล้วชาวจะได้ด้วย
หลังจากนั้นอาจารย์เดินออกมานอกบ้าน อยู่ดีอาจารย์ก็เดินตรงไปที่อาจารย์มณฑลบอก
แล้วอยู่ดีก็บอกว่าชาวที่นี่ต้องมีพระพิคเนต
เหมือนกันตรงกันอีก เหมือนกันแล้วอยู่ตรงนั้นด้วย
ที่เดียวกับ ที่เดียวกันเป๊ะเลยแล้วแกก็หันมาบอกผมว่าเป็นไงล่ะ
ขนลุกเลยสิ ผมบอกใช่อาจารย์รู้ได้ไง ก็รู้
เพราะว่าอาจารย์เนี่ยมีเซนต์พ่อเขาบอกอาจารย์
คืออาจารย์เขาสามารถสื่อถึงองค์พ่อพิคเนตได้
พี่ก็เลยให้เขาทำพิธีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทำปั้นพระประธานให้ที่บ้าน
องค์พ่อพระพิคเนตอาจารย์ก็เป็นคนปั้นให้แล้วก็ตั้งศาลอาจารย์ก็เป็นคนทำให้
พี่เช้าก่อนที่พี่เช้าจะเข้ามาบ้านหลังเนี้ย
พี่เช้าเคยขับรถมาตอนตีหนึ่งจากบ้านเก่า

เพื่อมาจุดทูปให้เจ้าที่ช่วยอะไรเหรอ
คือตอนนั้นเนี่ยพี่ซื้อบ้านเสร็จแล้วมันต้องมีค่าตกแต่งอีกประมาณสองล้าน
แล้วเงินตอนนั้นเนี่ยในแบงค์เนี่ยมันเหลือน้อยมากมันแทบจะไม่มี

โปะบ้านหมดแล้วแล้วถึงวันกำหนดที่พี่จะต้องจ่ายเขาประมาณสิ้นเดือนแล้ว
พี่ก็เลยแบบเฮ้ยหาทางยังไงดีวะ
อะตัดสินใจ ขับรถคนเดียวเลยตอนตีหนึ่งจากบ้านเก่าไปบ้านใหม่

บอกเจ้าที่เจ้าทางครับถ้าอยากจะให้ลูกช้างมาอยู่ที่นี่
มาอยู่บ้านหลังนี้ ขอให้ผมได้งานจนสามารถมีเงินจ่ายค่าตกแต่งจนเสร็จสมบูรณ์
ผมจะทำทุกอย่างให้สวยจะทำเจ้าที่ให้ดีจะตั้งสารให้ดี
ถ้าคำของลูกเป็นจริงขอให้เห็นผลภายในสามวันเจ็ดวัน

ผมต้องการเงินประมาณเกือบสองล้านมดดำ
พี่สองล้านบาทถ้าสมมุติจะได้เนี่ยมันจะต้องเป็นปฏิหารสุดๆแล้ว

พี่หนุ่มอีกสามวันพี่ ผมได้โฆษณาสองตัว
ได้มาปังมีเงินจ่ายค่าตกแต่ง

ผมก็เลยแบบ มีกำลังใจใจชื้นว่านี่แหละ
สิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่าเราต้องอยู่ที่นี่
ตอนนี้ก็เลยคิดแบบนี้มาตลอด
ในที่สุดตกแต่งเสร็จบ้านหลังนี้เป็นของคุณ
คุณเข้ามาอยู่ในบ้านก็ได้ทำพิธีเปิดดวงให้เจ้าที่เนี่ยเขารับรู้

คือเขาบอกว่าสมมุติว่าเราก่อนจะทำขึ้นบ้านใหม่เนี่ย
เราต้องบอกเจ้าที่เจ้าทางว่าเราจะมาขออาศัยอยู่ที่นี่
ก็เลยทำพิธีตั้งศาลองค์พ่อพระพิคเนต
นะครับก็เลยให้อาจารย์เนี่ยเป็นคนทำพิธี
วันนั้นก็หลังจากอาจารย์เชียงทำพิธี
แป๊บเดียวมดดำ ฟ้าที่สว่างสว่าง ค่อยๆมืด

ใช่ครับแล้วก็ไม่ได้เป็นครั้งเดียวด้วย
วันทำบุญขึ้นบ้านใหม่อาจารย์เชียงมา

อาจารย์สองคนบอกเหมือนกันว่าเจ้าที่เป็นผู้หญิงสวยมาก ถูกต้อง
แล้วที่พี่บอกว่าใครมาส่วนใหญ่ก็จะเห็น แล้วพวกดาราเพราะว่าบ้านคุณเชาเชาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งบ้านที่ดาราทุกคนจะไปรวม เห็น
ตัวกันอยู่ เคยมีดาราคนไหนเจอบ้างไหม ถูกต้อง อ่าที่ไปแล้วเจอเนี่ยครูลิลลี่

คุณลิลลี่ไปถึงที่บ้านปุ๊บเสร็จเรียกชาวเลย
เช้ามานี้ก่อนบอกอาจารย์ทำไม
เธอบ้านเธอเนี่ยอยู่แล้วรวยมาก

ทำไม อาจารย์ จริงเหรอ นางเป็นคนมีเซนส์ จริง จริง
อาจารย์เดินมาบอกว่าชาวบ้านนี้ ทำดีอยู่แล้วรวยมาก

พอเปิดประตูเข้าไปขนจะลุกก่อน

เราต้องเดินปรี่ไปด้านด้านด้านขวาของบ้านอะ
ซึ่งเป็นเทวสถานเล็กๆนะคะ

ก็คือจะสื่อกันได้เนาะสัมผัสว่าเออท่านก็ปกป้องนะ
ปกคุ้มครองให้คนในบ้านอะไรอย่างเงี้ย

ว่าเธอน่ะนับถืออย่างเงี้ยเธอจะต้องรวยเธอ
คือก็ต้องพูดอย่างนี้ออกมา

เธอบูชาปฏิบัติอย่างเงี้ยเธอจะรวยนะ
แล้วป่านนี้ก็เป็นแบบว่าเศรษฐีน้อยๆแล้วนะ

มีพวงมาลัยกับดอกไม้มาไหว้

หมอกล้องบอกว่าผมขอเรื่องหนึ่งไปแล้วได้พี่

คือจริงวันแรกที่ได้ไปบ้านพี่เช้าเนี่ย
พอไปถึงบ้านเลยเนี่ยสิ่งที่มันสะดุดตา
สิ่งแรกเลยคือศาลของพระพิฆเนศ

แต่พอเข้าไปใกล้แล้วมันรู้สึกว่า

แล้วพี่เชาก็บอกว่าให้ลองขอดูสิ

ก็ขอเคารพสักการะแล้วกัน
ก็เป็นการไปไหว้แล้วก็ไปไปแสดงความเคารพเนี่ยแล้ว
ซึ่งผมก็เป็นคนที่นับถือพระพิคเนตอยู่แล้ว

มันมีอะไรที่มันเกิดขึ้นกับชีวิต

อย่างจะมีคนซื้อรายการ

แต่หลังจากวันนั้นเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ย

ก็มีลูกค้ารายใหม่ติดต่อเข้ามาซื้อ

ก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเออต้อง

ทั้งที่ยังไม่ได้ขอด้วยซ้ำ

ท่านก็ให้อีกวันหนึ่งที่ไปบ้านบ้านพี่เช้า
ก็เลยแวะซื้อพวงมาลัย

แล้วก็อ้อยกล้วยอย่างนี้ครับ

ปลายปีที่แล้ว รายการอาร์ต

อาร์ต เอาเพื่อความสบายใจ

ใส่มืออาร์ตจุดอาร์ตก็ขอไป

ชุดใหญ่ โอ้โหเฮีย

แทนที่เราจะได้ได้งานอันนี้เพิ่มกลับกลายเป็นว่า

เอาไอเราเองก็ไม่ไม่ค่อยได้เชื่อทางนี้เท่าไหร่ก็
ลองดูสักครั้งแล้วกันเอาไปหนักหนาอะไรแค่

คือว่าตอนนี้ต้องใช้เงินเยอะอะไรประมาณนี้ฮะ

ก็แปลกมากคืองานที่เข้ามาเนี่ย

งานก็จะเข้ามาวันนั้นเพื่อให้เรารับพอดีเลย
รู้สึกแปลกเหมือนกันนะฮะว่าบางที

ไม่ใช่พี่คนเดียวแค่ที่เชื่อแล้วก็ศรัทธา

ขอองค์พ่อแล้วได้

ชีวิตเขาบอกว่าเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย

เนี่ยองค์พ่อที่พี่อยู่เนี่ยตอนเนี้ย

แล้วก็คิดว่าที่ที่พี่อยู่ตรงนี้คือ

แต่ถ้าพี่อยู่แล้วดีพี่อยู่แล้วปัง

ท่านผู้ชมฮะนี่เป็นเรื่องราวส่วนหนึ่ง

ช่วงหน้าพี่เช้าจะนำของขังของเขามาให้เราดูกัน

ต้องจ้างนางรำมาถวายเลยเหรอฮะ
เด็ดขนาดไหนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาหมู่กันต่อฮะ